คุณผู้ชมเวลาที่เราขับรถมาบนท้องถนนแล้วเห็นเป็นขวดน้ำพลาสติกเลย
หรือว่าขวดน้ำอารมณ์มันอยู่ที่ถนนเรายังไงเราหักหลบไหมหรือเราเหยียบไปเลยบางคน
ขวดน้ำพลาสติกนะ ถ้าขวดน้ำเห็นจังหวะใกล้ๆก็ก็เหยียบได้
นี่ไงขวดน้ำพลาสติกไม่ได้คิดอะไร
ถ้าเกิดว่าเหยียบขวดน้ำพลาสติกนี้ลองดูค่ะ
ทุกวันนี้วิชาชีพหากินกันแบบแปลก
เอาตะปูฝังขวดน้ำไว้เนี่ยตะรอยตะปู
ถ้าเป็นมอไซค์และพลิกอัพเนี่ยรถเก๋งเนี่ย
ท่านอาจจะต้องได้ได้เปลี่ยนยางหรือว่าปะยางเสียเงินอีกครับ
เตือนภัยถ้าเห็นขวดน้ำแล้วกลางถนนอย่าเลี่ยงเลี่ยงอย่าเหยียบ
อะไร น้ำแข็ง อะไร อะ ใครจะ รู้อะพี่เบิร์ตขวด ขวดน้ำอัดลม ขวดเหรอ
ขวดนะพี่เห็น แล้วมันเป็นขวดขวดแบบไม่ใช่ขวดน้ำอัดลมสิ
ขวดแบบน้ำพลาสติกแบบนี้ขวดแบบธรรมดาธรรมดาเลยอะ
แต่ว่าเขาทำอะไรเขาเอาตะปูใส่ไว้ในขวดน้ำ
เกือบเสียบใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้น

คนที่ไม่รู้มาก็ ทำล้มลุกไง
นี่ไง เออทำแบบว่าพอเหยียบปั๊บมันพลิกไปอีกด้าน
เหยียบปั๊บพลิกไปอีกด้าน ใช่แล้วมันมีบางขวดนะ
อันนี้คือเหยียบแบบแบนแล้วฮะมันมีบางขวดที่แบบว่ามีรอบด้านเลยอะ

หมดอะคุณผู้ชม แล้วอย่างนี้ทำไงอะยางอะยางก็ไม่ไหวยางแตกไหมอะ นี่เหมือนที่เขาไว้ดักพวกสกัดรถผู้ต้องหาเลยนะ เออ ใช่ใช่ คือเราจะได้ยินบางทีพออ่านข่าวโรยตะปูเรือใบถูกปะแต่อันนี้ค่ะโหเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะ
เป็นทหารสังกัดมณฑลทหารบกที่ สิบแปด จ่าสิบเอกชาตรีแสงสว่าง
เห็นเหตุการณ์แล้วก็บอกว่าเนี่ยเจออาทิตย์ที่แล้ว
ตอนนั้นผมมาวิ่งออกกำลังกายบนถนนมิตรภาพช่องทางคู่ขนาน
ตั้งแต่แก่งคอยถึงตัวเมืองสระบุรีตรงหน้าห้างโลตัสคุณผู้ชม
บอกอีกทีบอกพี่กัดอีกที
คุณผู้ชมเผื่อใครไปเส้นมิตรภาพช่องทางคู่ขนานนะ ระวังระวัง
ตั้งแต่อำเภอแก่งคอยถึงตัวเมืองสระบุรีหน้าห้างโลตัสสระบุรี
แต่มันไม่ใช่แค่พิกัดตรงนี้จุดเดียวหรอกพี่เบิร์ต

สิ่งที่จ่าสิบเอกชาตรีเขาเห็น
เขาเห็นรถเหยียบขวดน้ำอัดลมพลาสติกแล้วมันมีตะปู

ตัวยางล้อรถก็ยางรั่วสิคะ
แล้วล่าสุดเจออีกมีรถเหยียบสองคันพร้อมกันเลย
มาเกิดตอนเที่ยงคืนโหถ้าเกิดขับรถเที่ยงคืน

ทีนี้ก็เลยเอาคลิปมาโพสต์ไว้ในเพจข่าวด่วนสระบุรี
เตือนภัยคนที่ใช้ถนนเส้นมิตรภาพตรงนี้
ต้องระวังนะอาจจะเกิดอันตรายเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน

หรืออยากให้ยางแตกแล้วจะชิงทรัพย์อันนี้เราไม่รู้
ก็เหมือนกับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างหน้าโรงพยาบาลค่ายอดีศร
บอกว่าเคยได้ยินเหมือนกันเพื่อนวินนี่แหละ
ที่ขี่กลางคืนก็เล่าให้ฟัง
เคยเจอขวดเจาะตะปูมา สองถึงสาม ครั้ง
แต่พวกผมเนี่ยขนาดพวกผมเนี่ยนะ
ขี่ช่วงกลางวันเนี่ยก็ยังเคยเจอเลย
สรุปก็เจอทั้งกลางวันกลางคืนแหละคุณผู้ชม
ขับขี่กันลำบากเลยแบบนี้ ใช่